ต้องบอกว่าช่วงนี้สนามการเมืองกลับมาคึกคักเลย

คืออั้นมานานแล้วแล้วก็รออยู่
พอเมื่อวานนี้มีการเปิดประเดิมนะคะ
ในการที่จะขอเตรียมจัดตั้งพักการเมืองมาเลยค่ะ
กลุ่มการเมือง สี่สิบสอง กลุ่มด้วยกันเรียกว่าแห่กันมา

ชื่อพักเนี่ยหลายคนให้ความสนใจกันมากนะคะ
ว่าแต่ละคนจะตั้งชื่อแบบไหนยังไง

มีหลายพักที่ตั้งใจตั้งชื่อ

ในการที่จะลงเลือกตั้งกัน
สำหรับการยื่นคำขอเตรียมการจัดตั้งพักการเมือง
เมื่อวานนี้ถือเป็นวันแรกก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ

กลุ่มการเมืองเขาก็มายื่นจองชื่อพักการเมือง

มีถึง ยี่สิบสาม กลุ่มด้วยกันที่ใช้คำว่าไทย

ไม้มาลัยท้อทหารยอยักษ์เนี่ย

กลุ่มค่ะเน้นจำง่าย
เอาชื่อที่พ้องกับนโยบายของรัฐบาลไปเลยละกัน
ไหนประชาชนก็ได้ยินจนคุ้นหูอยู่แล้วนะคะ
อย่างเช่นพักพลังประชารัฐบ้าง

ทีนี้ที่คนเขาสนใจกันเนี่ยคือสายแปลก

คราวนี้มีพักเห็นแก่ตัวค่ะ
คือหลายคนฟังชื่อแล้วก็เอ๊ะฉันจะเลือกดีไหมนะ
ซึ่งถึงแม้ว่ากรกตเองเขาจะรับคำร้อง
ของ สี่สิบสอง กลุ่มการเมืองนี้ไว้ทั้งหมดนะคะ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทั้ง สี่สิบสอง กลุ่ม

ชื่อของพักการเมืองจะต้องไม่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครอง

ไม่ซ้ำหรือพ้องกับ หกสิบเก้า พักเดิม
หรือพักที่ถูกยุบไปไม่พ้น ยี่สิบ ปี
ไม่พ้องหรือคล้ายคลึงกับพระปรมาพิไทยของพระมหากษัตริย์

รวมไปถึงต้องเป็นชื่อที่ไม่ขัดต่อศีลธรรมอันดีของประชาชนด้วย
โดยถ้าหากว่าชื่อไหนที่กรกตพิจารณาแล้ว
เห็นว่ากลุ่มการเมืองดังกล่าวเนี่ย
มีชื่อลักษณะที่ผิดแผกไปจากที่ว่ามาข้างต้นจากกฎหมายลูกเนี่ยนะคะ
ก็จะมีการแจ้งให้กลุ่มการเมืองนี้ไปแก้ไขภายใน หกสิบ วัน
แต่ถ้าเป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายลูกทุกอย่างแล้ว
กรกตเองก็จะออกหนังสือรับแจ้งการเตรียมการจัดตั้งพักให้ค่ะ
รวมถึงให้กลุ่มการเมืองขออนุญาตคอสชในการจัดประชุมผู้จัดตั้งพักการเมือง
การบริหารพรรคแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือจะต้องหาทุนประเดิมพรรคให้ครบหนึ่งล้านบาทและสมาชิกพรรคให้ครบห้าร้อยคนซึ่งสมาชิกพรรคห้าร้อยคนเนี่ยมันไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยเอาจริงที่รู้กันอยู่
ใครก็มาได้เหมือนกันนะคะมารวมกันให้ได้
แต่เดี๋ยวนี้คุณสมบัติของสมาชิกพักตามกฎหมายใหม่เนี่ย
เกือบจะเทียบเท่าคุณสมบัติของผู้สมัครสอสออยู่แล้วค่ะ
เพราะว่าต้องการที่จะให้พักการเมืองเป็นสถาบันทางการเมืองที่เป็นที่เชื่อถือศรัทธาของประชาชน
ซึ่งกรกตจะส่งรายชื่อไปตรวจสอบยังเก้าหน่วยงานด้วยกัน
อาทิกรมราชธรรมสำนักงานกพสารยุติธรรมแล้วก็ปปช.

ซึ่งกลุ่มการเมืองจะต้องยื่นเอกสารหลักฐานต่างต่อกรกตอีกครั้ง
เพื่อจะได้ขอจดทะเบียนจัดตั้งพักการเมืองภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันค่ะ